เขาจะมีการใช้ข้ออ้างในเรื่องที่ว่าเขาเคยมีประวัติการรักษาป่วยทางจิต
มาเป็นข้อต่อสู้ทางคดีหรือเปล่า
รวมถึงตอนนี้เอาเท่าที่เรารู้ความคืบหน้าก็คือว่า

ทนายของแอมคือทนายพัฒน์รับทำให้หมดเลย แล้วเหยื่ออีกสิบสี่รายที่เป็นคดีอยู่มีทนายหรือยัง ใช่ครับ
วันนี้คุณระพีเนี่ยพาญาติของเหยื่อเข้าร้องสภาธนายความเลย
ร้องขอความช่วยเหลือว่าให้มีการจัดหาทนายความมาช่วยเหลือเหยื่อหน่อย
ซึ่งทางสภาธนาความเองก็บอกว่ายินดียินดีจัดหาให้แน่นอน
และจะมีการสอบมัญญาติทนายพัฒน์
คือทนายของแอมด้วยว่ามีตรงไหนที่มันเกินเลยผิดมัญญาติอะไรไปบ้างหรือเปล่า
หลังจากที่มันมีข้อร้องเรียนเข้าหูสภาธนายความมาเหมือนกันนะคะ
วันนี้ที่สภาธนายความค่ะดรวิเชียนชุบไทยสงฆ์นายกสมาคมทนายความ
พร้อมกับผู้บริหารสภาธนายความก็แถลงข่าวเลยนะคะ
หลังจากที่คุณระพีชำนาญเรือผู้ประสานงานเหยื่อคดีแอมสายนาย
คุณระพีก็คือรุ่นพี่ของคุณก้อย ครับ เหยื่อรายล่าสุดได้ไหม
คำว่าล่าสุดได้ไหมเพราะว่าก็เป็นเคสมาเมื่อสิบสี่เมษายนนะคะ
ที่เป็นเคสเริ่มต้นนี่แหละ เป็นคนที่ปฏิปต่อทุกอย่าง
เพิ่มเติมเข้ามาแล้วคุณระพีก็เลยรับเป็นผู้ประสานงาน
ทุกรายเลยในเหยื่อของแอมสายนาย
ใช่ซึ่งคุณระพีก็เลยพาญาติของเหยื่อแอม
มาร้องขอความช่วยเหลือให้สภาธนายความช่วยเหลือทางคดีหน่อย
นายวิเชียนยืนยันเลยนะคะว่าสภาธนายความยินดีให้การช่วยเหลือครอบครัวเหยื่อทั้ง สิบสี่ ราย

ทางสภาธนายความจะจัดทนายความอาสาช่วยเหลือคดี
แล้วก็จะทำงานควบคู่กับตำรวจที่อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนในคดีนี้แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วย
ส่วนอุปสรรคที่เหยื่อบางรายเนี่ยเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว

อันนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องติดตามดูการเสียชีวิต
ว่าอาจจะถูกกระทำโดยผู้ต้องหาไหม
ทนายความเองก็ต้องไปแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมด้วยว่ามีร่องรอยหลักฐานอื่นๆหลงเหลืออยู่บ้างหรือเปล่า
หลายคนก็กังวลว่า เหยื่อจะได้รับความเป็นธรรมไหมแอมจะรอดหรือเปล่าหรือยังไง
ทางด้านของนายกสมาคมทนายความยกตัวอย่างเคสเคสหนึ่งขึ้นมาซึ่งชื่อว่าพูดไปปุ๊บทุกคนร้องอ๋อ
จำคดีของคุณหมอผัดสะพรได้ไหมคะ
หญิงผัสพรบุญเกษมสันติที่ถูกสามีตัวเองฆ่าหันศพยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าสี่สี่อะค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปในเคสนั้นถ้าจำได้นะคะเคสนั้นในตอนแรกพนักงานอายการสั่งไม่ฟ้องนะคะ
แต่ทนายความจากสภาธนายความนี่แหละที่เข้าไปฟ้องคดีแทนญาติคุณหมอผัสพร
จนทำให้คดีนี้เนี่ยนำไปสู่การถูกตัดสินประหารชีวิตค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงญาติญาติทางสภาทนายความก็จะดูแลแล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรมในในสิ่งที่เพิ่งจะได้ครบถ้วนอย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนการช่วยเหลือทางแพ่งก็จะมีสองกรณีนะคะก็คือว่าถ้าพนักงานอายการมีความเห็นสั่งฟ้องเนี่ย
ญาติผู้เสียหายก็จะแต่งตั้งทนายความให้เป็นโจทก์ร่วมเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนในความผิดทางละเมิดได้เลย
ส่วนประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะพูดตั้งแต่แรกที่มีข่าวของแอม และก็แรกๆที่ทุกคนได้ยินเสียงและได้ได้รู้จักกับทนายของแอมคือทนายพัฒน์เนี่ย
คือตอนที่ทนายพัฒน์ไปให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ในรายการหนึ่งแล้วเขาบอกว่าแสดงกิริยาไม่เหมาะสม
ซึ่งทนายความก็มีหน้าที่เข้ามาแก้ต่างในชั้นพนักงานสอบสวน

ว่าด้วยมัญญาติของทนายความด้วย
ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทนายความทุกคนต้องปฏิบัติอยู่แล้ว

ฝ่าฝืนข้อบังคับในส่วนนี้

เหยื่อก็สามารถเข้ามาร้องทุกข์ได้

ตลอดจนหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นคดีมัญญาติ

แต่งตั้งคณะกรรมการสามคนตรวจสอบข่าวต่าง

ซึ่งธนายความบางคนก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่าง

ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบถามไปยังคณะกรรมการ
ว่าจะต้องดำเนินการในรูปแบบไหนค่ะ
คือบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะ

เห็นว่าไม่สมควรคือไม่สมควร

อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ

เอามาเป็นข้อต่อสู้ทางคดีได้ไหม
อุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศกรรมการนะคะ
ว่าอาการป่วยทางจิตของแอมเนี่ย
ถ้าช่วงเวลาที่ก่อเหตุแอมมีสติครบถ้วน
จะไม่สามารถหยิบยกมาเป็นข้ออ้าง
ที่จะไม่ต้องรับโทษได้ค่ะ

คนบอกอะอย่างนี้ก็รอดใช่ไหม
เขาบอกไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือปัญหาในการพิจารณาคดีนะคะ
ซึ่งโทษในคดีสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
ตอนนี้อยู่ในช่วงสืบพยานของศาล
ผู้ต้องหาก็คงจะคลอดลูกพอดี
หลังจากนั้นถึงค่อยมีการพิพากษา
ลองฟังในรายละเอียดดูนะคะ คาดว่าเรื่องนี้เนี่ยกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับ กว่าถึงจุดนั้นเนี่ย ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยคลอดแล้วแน่นอน เมื่อคลอดแล้วแน่นอนนั้นเนี่ยก็จะไม่มีเงื่อนไข ถ้าศาลพิพากษาลงโทษหนักสุดประหารชีวิตก็จะไม่มีเงื่อนไขว่าเขา
ตั้งครรภ์ เพราะงั้นเรื่องนี้ ผมขอเรียนชี้แจงในหลักกฎหมายนะครับว่า ตรงนี้เองนั้นเนี่ย ในเรื่องการตั้งครรภ์ของผู้ต้องหา

กับการที่จะถูกบังคับ ลงโทษ
ตามคำพิพากษาของศาลอย่างแน่นอนครับ

ค่อนข้างชัดเจนเลยนะพอพูดออกมาแบบนี้ค่ะ อืม

คือแม้ว่ามันจะมีการลดโทษอยู่ในส่วนของผู้ที่ตั้งครรภ์ ค่ะ
ถ้าโทษประหารชีวิตก็จะเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิต
แต่เชื่อว่าด้วยสิบสี่คดีเนี่ยหรือไม่รู้ว่าจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
กว่าจะรวมกว่าจะสืบสาวอะไรเสร็จเนี่ย

สุดท้ายแอมน่าจะคลอดลูกแล้ว แล้วเลี้ยงลูกเกินอายุสามขวบแล้ว
มันจะพ้นโทษ พ้นช่วงการได้รับการยกเว้นได้สิทธิ์ลดโทษตรงนั้น
ที่ทางสภาธนายความยกเคสคุณหมอผัสพรขึ้นมา อ่า

เพราะหลายคนติดใจสงสัยว่าจะเอาผิดกับแอมได้เหรอ

ไม่ว่าจะเป็นเคสของเก่าหรือว่าของใหม่

อย่างเคสของคุณก้อยหรือสารวัตรปู
อันนี้คือสองศพที่ยังชนะสูตรทัน
ใช่แล้วก็เจอสายนายในร่างกาย
เอาล่ะเธอปฏิเสธข้อหานะ

ใครเห็นแล้วว่าไปใส่ให้ตอนไหนอะไรยังไง อืม
ยิ่งศพอื่นเนี่ยไม่ได้ชนะสูตรอย่างละเอียด
หลายปีแล้วด้วยผ่านมานานมากอะเผาไป แล้ว อะ เผาไป แล้ว อะไรไปแล้วเนี่ย
จะยิ่งไปกันใหญ่ไหมจะพิสูจน์ยังไง
กรณีของแพทย์หญิงพัศพรตอนนั้นเนี่ยอยู่ดีก็หายตัวไป

สุดท้ายไปเจอร่างที่ถูกหั่นถูกแยกแล้วก็ทำลายศพไปแล้ว
แต่ตำรวจเขาไปไล่สอบสวนแล้วก็ดูจากพฤติกรรมแห่งคดี
ซึ่งตรงนี้ทางทางอายการหรือทางตำรวจก็มองว่า
พฤติกรรมแห่งคดีเนี่ยมันจะบ่งบอกลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายได้
คุณระพีชำนาญเรือนะครับบอกว่าวันนี้ญาติผู้เสียชีวิตทั้งสิบสี่ราย
ต้องขอบคุณสภาธนายความที่มาให้ความช่วยเหลือด้านข้อกฎหมายและคดีความ
แล้วก็ยังมีทนายคนอื่นที่ติดต่อเข้ามาที่พร้อมให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วย
ส่วนการร้องเรียนเรื่องมัญญาทนายความของทนายของแอมเนี่ยนะฮะ คุณระพีบอกว่า
สังคมเองก็คงสามารถตัดสินได้จากพฤติกรรมในการให้สัมภาษณ์ต่างๆของทนายของแอม
และเชื่อว่าสภา ทนายความ จะไม่ ละเลยการตรวจสอบ ทนายความของแอมใน กรณี นี้ ตรงนี้เนี่ย ทำให้สังคมเนี่ยได้มองเห็นว่าสิ่งที่เกิด ขึ้นที่ผ่านมาเนี่ย หน่วยงานต่างๆเขารู้เรื่องราวหมดแล้วนะครับ ว่าสังคมมีความรู้สึกยังไง ประชาชนมีความ
รู้สึกยังไง เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกมลสันดานใครได้ แต่ณวันนี้สังคมมีความรู้สึกและมีห้วงเวลาแบบนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าสภาทนายความเนี่ยก็คงไม่อยู่นิ่ง
และคงจะตัดสินอะไรได้เร็วกว่าปกติ
คุณระพีบอกเอาไว้นะฮะ ท่านผู้ชมครับพี่สาวของคุณก้อยนะฮะคุณก้อยนางสาวสิริพรที่เสียชีวิต ค่ะ
วันที่แอมพาไปปล่อยปลาที่ราชบุรีเนี่ยนะฮะ
พี่สาวของคุณก้อยบอกว่าวันนี้ต้องถือว่าครอบครัว
ได้รับความยุติธรรมที่น่าพอใจ และต้องขอบคุณสภาธนายความ
ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และวันนี้จะกลับไปบอกน้องสาวก็คือคุณก้อย
ว่าไม่ต้องห่วงทางนี้แล้ว ให้ไปมีความสุขข้างบน
ไม่ต้องกังวลอะไรกับทางบ้าน โดยจะทำการชาปนกิจคุณก้อย
วันพรุ่งนี้นะฮะ จะชาปนกิจแล้วนะครับ
พี่สาวบอกว่าเก็บร่างเอาไว้ ยี่สิบเจ็ด วันแล้วในช่วงของการผ่าพิสูจน์ต่างๆด้วย
ลูกสาวของคุณก้อย ที่คิดถึงคุณแม่แล้วเขียนจดหมายถึงแม่เนี่ยนะครับ
ตอนนี้นะฮะพี่สาวคุณก้อยบอกว่าหลานสาวก็ยังนอนร้องไห้ทุกวัน
แล้วก็บอกกับเธอว่าอยากได้แม่คืน ไม่อยากได้อะไร อยากได้แม่คืน
พูดเดิมแบบนี้ทุกวัน เธอก็ได้แต่ปลอบใจหลานว่า
แม่เนี่ยทำบุญมาแค่นี้ขอให้หลานเป็นเด็กดี
เชื่อว่าแม่จะมองอยู่บนฟ้า
ซึ่งหลานก็นี่ฮะเหมือนกับเนื้อหาในจดหมาย ก็ยังบอกกับป้า ค่ะ
ว่าทำไมต้องมาฆ่าแม่หนูทำไมเขาต้องฆ่าแม่หนู
ชั่วแบบนี้มาฆ่าแม่หนูทำไมแม่หนูทำอะไรให้
แล้วเขาไม่มีแม่ในวันนี้มันก็ปรับตัวได้ยากอะค่ะ
พูดในจำนองว่าหนูอยากได้แม่หนูคืน
คือหนูไม่อยากได้อะไรแล้วต่อไปนี้
คือหนูจะอยากได้แม่แม่หนูคือคำคำนี้ตลอดทุกวัน
นะคะ
ตอนนี้นี่มีเพิ่มอีกหนึ่งคดีแล้วนะฮะ
ใช่แล้วค่ะออกหมายจับแอมสายนายคดีที่สิบห้า
คือคดีของคุณซายค่ะถ้านับตอนนี้คุณซายจะเป็นเหยื่อรายแรกทันที
เพราะว่าคุณซายเนี่ยเสียชีวิตปีสองห้าห้าแปดนะคะ
โจ๊กบอกว่าตรวจสอบเรื่องของบัญชีของแอมแล้วด้วย
เจอเงินหมุนเวียนเจ็ดสิบแปดล้านบาทนะคะ

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมายืนยันนะคะว่า
คณะทำงานเนี่ยตรวจสอบเส้นทางการเงินของแอมพบว่ามีเงินหมุนเวียนมากถึงเจ็ดสิบแปดล้าน
โดยแอมเนี่ยโอนไปให้บุคคลต่างประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง คนค่ะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะคะว่าเป็นเงินที่ได้มาจากอะไร
ได้จากการพนันไหมหรือได้จากการช่อโกง
และบุคคลที่แอมโอนเงินให้เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรบ้าง
โอ้โหสิบเอ็ดสิบสองคนนี่ สืบไปยังไงล่ะทีนี้กระจายไปเยอะกว่าเดิมอีก
ทีนี้ทางฝั่งของคดีความนะคะ
สารอาญาออกหมายจับแอมเพิ่มข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ในกรณีของคุณซายมณฑาทิพย์ขาวอินเนี่ยค่ะ
ที่เสียชีวิตในคอนโดมิเนียมหรูทองหล่อที่ว่ารู้จักกัน
แล้วก็แอมเนี่ยยอมรับสารภาพว่าไปรับคุณซายที่สนามบิน
กินข้าวกันแล้วก็พาไปส่งที่คอนโดแล้วหลังจากนั้นคุณซายก็เสียชีวิต
ถือว่าคดีนี้เป็นหมายจับคดีที่สิบห้าแล้วนะคะ
และเดี๋ยวหลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาแอมที่ทัณฑสถานหญิงกลาง
อาญาก็ได้มัดหมายจับคดี ที่เกิดขึ้นเมื่อปีห้า

สารอาญาก็ได้มัดหมายจับเรียบร้อยแล้ว
คือเงินเจ็ดสิบแปดล้านเนี่ยเป็นเงินที่ ที่มีในบัญชีของแอม

เมื่อเราบวกกันแล้วเนี่ยทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ล้านถ้วน

น่าจะประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง คน

นะเจ็ดสิบแปดล้านแล้วโอนเงินให้สิบเอ็ดสิบสองคน

เพราะพยานหลักฐานครบถ้วนสิ่ง
ต้องสืบหลังจากนี้คือการขยายผลหาคนที่เกี่ยวข้อง
โจ๊กบอกถ้าเจอว่าใครและพยานหลักฐานเพียงพอออกหมายจับสถานเดียวนะคะ
นี่ทนายพัฒน์เขาได้ฟังแถลงข่าวบิ๊กโจ๊กหรือยัง
เพราะเขาบอกว่าเขามั่นใจใช่ไหม

แต่บิ๊กโจ๊กก็บอกเหมือนกันว่าไม่น่าเป็นห่วงแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันครบถ้วนแล้ว เพื่อทราบเรื่องที่สองครับ นะครับนี่อันนี้อันนี้ผมผมยังไม่ทราบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูเพราะว่าวันนี้ผมมอบ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ตำรวจสภบางแพพร้อมกับกองปราบปรามกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย จับมือกันไปตรวจค้นบ้านพี่สาวแอมในพื้นที่บางแพราชบุรีอีกครั้งเก็บตัวอย่างเพิ่มมาอีกนะคะอีกสิบสองรายการ ซึ่งการมาเก็บตัวอย่างวันนี้
ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานกลางเป็นผู้ตรวจสอบเอาผลที่ได้มา
ประกอบร่วมกับผลตรวจของอาจารย์ออส
ให้ทุกอย่างมันรัดกลุ่มที่สุด

ที่มีข่าวตอนแรกว่าเป็นพยาบาลใช่ไหม

แล้วที่มีข่าวตอนแรกบอกเป็นเพศรัชกรด้วยซ้ำ

แต่พอตำรวจไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นอดีตเจ้าหน้าที่พยาบาล

มีหนวดแผนไทยมีถ่ายเอกสาร
ในบ้านมียาสมุนไพรต่างต่าง

เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี ค่ะ
ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือ

สามารถจะทำอะไรได้ ที่
มาเก็บตัวอย่างเก็บหลักฐานต่าง

หรือตรงนั้นตรงนี้ในบ้านเธอเนี่ยเธอบอก
มาดูให้ชัดได้ไหมว่ามันปนเปื้อนลักษณะไหน
มันเป็นสารจากยาฆ่าย่าหรือเปล่า
แล้วถ้าบอกว่ามีมีมากน้อยขนาดไหน
บอกยังไม่เห็นมีเอกสารอะไรแสดงผลออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนเลย
นี่นะครับ ขณะเดียวกันเธอบอกเธอขอยืนยัน หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
ว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุอะไรกับแอมทั้งสิ้น
เธอก็ทำอาชีพของเธอนะ แล้วที่ผ่านมา เธอกับทีมงานของเธอ
ทำงานช่วยเหลือผู้คนมาตลอดโดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า
ช่วยคนมาเยอะมาก แล้วอยู่ดีเนี่ย ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เนี่ย
มันท้อจนแทบไม่อยากทำอะไรต่อ พี่สาวของแอมบอกว่า
อยากจะฝากสื่อมวลชนให้ช่วยตรวจสอบก่อนนำเสนอข่าวด้วย
เพราะทุกวันนี้ข่าวสารเรื่องแอมสายนายมันส่งผลกระทบกับครอบครัวเธอมาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมุมหนึ่งเธอก็เข้าใจหัวอกของครอบครัวผู้สูญเสียแต่ละคดี
ถ้าหากแอมทำจริงก็รับโทษไปตามกฎหมาย แต่ในส่วนของตัวเธอเธอไม่ได้เกี่ยวข้องไง
ครอบครัวไม่ได้เกี่ยวข้อง อย่าไปเหมารวม
ไม่ได้กังวลใจนะคะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย อาจารย์ออสท่านออกมา
ท่านก็ยังไม่ได้เอามาให้ดูว่า ชิ้นไหนยังไงปริมาณเท่าไหร่นะคะ
คือการปนเปื้อนเราไม่รู้หรอกว่าการปนเปื้อนสมุนไพรยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้มันจะมีหรือเปล่า
แต่ว่าถ้ามันเป็นในกระบวนการที่มันเจอเนี่ยก็ต้องมาตรวจพิสูจน์อีกทีหนึ่งว่ามันเท่าไหร่
หรือปริมาณไหนหรือมันเป็นสูตรตัวเดียวกันไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าพี่ไม่มีนิสัยอย่างนี้ค่ะคือถ้าถามนะช่วยเหลือคนเยอะมาก
แต่ว่ามาเจออย่างเงี้ยเรา เราแทบจะไม่อยากจะเดินต่อนะเพราะว่าจริงๆถ้าถามอะ
ถ้าทำจริงก็อยากให้เขาได้รับโทษไปเนอะ
เพราะว่าเราเราก็สงสารเหยื่อเนอะเราไม่รู้ว่าเขาทำจริงป่ะเนอะ
แต่เราเห็นว่าถ้าเป็น ถ้าเราเป็นครอบครัวเหยื่อนะ คือเราก็คงเสียใจเหมือนกันนะ
นี่นะฮะอันนี้สิ่งที่พี่สาวของแอมเขาบอกเอาไว้นะ
เขาฝาก ไปถึงอาจารย์ออสด้วย
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลักฐานต่างที่อาจารย์ออสตรวจสอบแล้วก็
ที่ตำรวจส่งมาให้อาจารย์ออสตรวจสอบเนี่ย

เพราะว่าทางนี้เขาบอกเขาขอดูอย่างชัดเจนหน่อยได้

ผลสายนายมีมากน้อยขนาดไหน
ย่าอะไรหรือเปล่านี่เห็นไหมอ่า